โดยเฉพาะคงจะปฏิเสธไม่ได้ทีเดียวสำหรับคุณอุ้งอิงแพทองธาร
ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวพักเพื่อนไทย
แล้วตอนนี้เพื่อไทยก็น่าจะถูกขับเคลื่อนโดยเธอ

เพราะพยายามจะช่วงชิงคะแนนเสียงนะคะ
แถบภาคอีสานทั้งหมดกลับมาให้ได้
เหมือนที่เธอบอกไว้แล้วว่าต้องชนะแบบแลนด์สไลด์
แต่แน่นอนค่ะไม่ใช่แค่เรื่องของคะแนนเสียงที่ต้องกังวล
อีกเรื่องคือเสียงของสวสองร้อยห้าสิบเสียง
เป็นยังไงไปติดตามกันในข่าวการเมืองค่ะ
พักเพื่อไทยบุกหนักพื้นที่ภาคอีสาน
เพราะเชื่อเต็มร้อยว่ายึดอีสานได้ก็ชนะเลือก
ตั้งจึงไม่แปลกที่อุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์
หัวหน้าครอบครัวพักเพื่อไทยจะเที่ยวไหลเที่ยวคือ
บนแผ่นดินอีสานเป็นว่าเล่นและสุดสัปดาห์นี้
ก็จะพาพลพักไปเยือนถึงห้าจังหวัด
คืออุบลราชธานีอำนาจเจริญร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์และขอนแก่น
ไฮไลท์สำคัญก็เพื่อส่งสัญญาณถึงชาวอีสาน
ว่าพักเพื่อไทยไม่มีพักพี่พักน้อง
หากประชาชนจะตัดสินใจเลือก
ก็ต้องเลือกเพื่อไทยพักเดียวให้แลนด์สไลด์เท่านั้น

ท่านทั้งสองฝากความคิดถึงมาให้พี่น้องชาวอุบลทุกคนนะคะ
จำได้ไหมตอนที่เราเป็นรัฐบาลชีวิตเป็นยังไง

ดีมากแล้วมันจะต้องกลับมาดีขึ้นอีกแน่นอนค่ะ
พี่น้องคะอย่าแบ่งใจไปให้ใคร
เราพรรคเพื่อไทยต้องรวมพลังกัน
มีพรรคเดียว ไม่มีพรรคพี่พรรคน้อง ลูกคนเดียวเดียวเดียวเลยจ้า
หากย้อนไปดูการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคเพื่อไทยได้สสอีสานแค่ แปดสิบสี่ ที่นั่ง
จากหนึ่งร้อยสิบหกที่นั่งเสียให้กับภูมิใจไทยสิบหกที่นั่ง
พลังประชารัฐ สิบเอ็ด ที่นั่ง ประชาธิปัตย์ สอง ที่นั่ง
และอนาคตใหม่ชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนาพักละหนึ่งที่นั่ง
จากผลการเลือกตั้งปีหกสองทำให้เลือกตั้งครั้งนี้
อุ้งอิงแผ่ทองทานและพักเพื่อไทยต้องปรับกระบวนการทัพใหม่
เพราะรู้ดีว่าภาคอีสานเป็นฐานเสียงหลัก
และเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ในการโกยเก้าอี้สอสอแบบเขต
ที่เลือกตั้งรอบนี้อีสานจะมีสอสอหนึ่งร้อยสามสิบสองที่นั่ง
และพักเพื่อไทยตั้งเป้าจะกวาดให้ได้ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ที่นั่ง
ด้วยการยึดพื้นที่เก่าที่เสียให้กับคู่แข่งกลับคืนมา
และลุกคืบพื้นที่คู่แค้นเพิ่มเติม
เพราะพักเพื่อไทยรู้ดีว่า
ฐานหินที่จะก้าวไปสู่การเป็นรัฐบาลจนถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้น
ไม่ใช่การต่อสู้กับพักการเมืองอื่น
แต่เป็นการต่อสู้กับคั่วอำนาจเดิมที่มีสวสองร้อยห้าสิบคนเป็นกำลังหนุนสำคัญ
และยิ่งสวประกาศชัดเจนว่าจะไม่ยกมือให้อุ้งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรี
แม้ว่าจะชนะเลือกตั้งมาก็ตาม
นั่นแสดงให้เห็นว่าเขาเหล่านั้นไม่แคร์เสียงประชาชนทั้งประเทศ
จึงไม่แปลกที่นางสาวแพทองทานบอกว่าวิธีคิดแบบนี้เป็นการไม่เคารพเสียงประชาชน
ถ้าประชาชนเลือกก็ต้องแน่นอนสิคะเราก็ต้องสู้เต็มที่อยู่แล้ว
เพราะอิ๊งมีทั้งทีมทั้งพักเพื่อไทยที่มีนโยบายที่ทำกันอย่างเข้มข้นนะคะ
อันนี้มันต้องเคารพเสียงของประชาชนอยู่แล้ว
ไม่แปลกที่ยุทธศาสตร์ของพักเพื่อไทยจะพุ่งเป้าไปที่แลนด์สไลด์เพียงอย่างเดียว
เพราะรู้ดีว่าศึกนี้ถ้าจะชนะแบบเด็ดขาดต้องทำให้ได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบ เสียง
จึงจะพอมั่นใจว่ากลุ่มความได้เปรียบไว้ในมือ
เพราะถึงเวลานั้นแม้สวสองร้อยห้าสิบคนจะกินดีหมีหัวใจเสือมาก็คงไม่กล้าค้านเสียงประชาชนแน่ ข่าวไทยรัฐที